เป็นเหตุการณ์ที่มีนามสกุลชินวัฒน์เข้ามาเกี่ยวข้อง
เลยเป็นประเด็นที่โอ้โหคนติดตามข่าวนี้พอสมควรนะฮะ
เหตุการณ์ของสาวธอมและเพื่อนสนิทเนี่ย
หลังจากที่ถูกทำร้ายจากการที่เธอไปที่ห้างแห่งหนึ่ง
แล้วลงจากห้างมากลางดึก
แล้วก็ต้องจ่ายค่าจอดรถถูกต้องไหมครับ
แต่ในขณะนั้นเธอฝากอะไรรู้ไหม
ฝากถุงขยะให้กับพนักงานเก็บค่าจอดรถทิ้ง

แต่คนไม่พอใจคือสามีของพนักงานคนนั้น
ไม่พอใจนี่เป็นการดูถูกกันหรือไง

ไม่ใช่หน้าที่เลยมีการซ้อมนะฮะ

สามารถบันทึกภาพขณะที่กลุ่มชายชะกันเข้าไปรุมล้อมสาวธอมกับสาวเพื่อนคนสนิทกับเพื่อนสาวคนสนิท
และเกิดการทำร้ายร่างกายกันขึ้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในลานจอดรถห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านบางกะปิกลางดึก
ของวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ผู้เสียหายคือนางสาวนันทิยาชินวัฒน์

และนางสาวจิราพรบุบชายานะครับ
ถามว่าคุณนันทิยาชินวัฒน์เป็นใคร

เป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณทักษิณชินวัฒน์

คุณนันทิยาเป็นหลานสาวของทักษิณชินวัฒน์นะครับ
ก็ทั้งสองคนได้เดินทางเข้าให้ปากคำเพิ่มเติม
กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าวนะครับ
พร้อมกับนำใบรับรองแพทย์และก็หลักฐาน
ซึ่งเป็นคลิปแล้วก็ภาพวงจรปิด
ขณะถูกกลุ่มชายชะกันหลายคนรุมทำร้ายร่างกายมามอบให้กับตำรวจด้วย
นางสาวนันทิยาเล่าให้ฟังบอกว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย
ได้เดินทางไปหาพี่ที่ขายของอยู่ในห้าง
กระทั่งเวลาเที่ยงคืนสี่สิบได้ออกมาขึ้นรถ
ขณะที่กำลังขับรถออกจากลานจอดรถพร้อมเพื่อนสาวคนสนิท
ก็ต้องผ่านด่านให้คุณผ่านไม้กั้นตรงนี้
เพื่อจะเก็บค่าจอดรถถูกไหมนะฮะ
เพื่อจะเก็บค่าจอดรถตัวเองก็รู้แล้วล่ะค่าจอดรถประมาณห้าสิบบาท

แต่ในขณะนั้นที่ตัวเองกำลังก้มหาอยู่นะครับ
ก็ได้ส่งถุงขยะเป็นไม้เสียบมะยมเชื่อมคุณ
ถุงขยะนี้คือไม้เสียบมะยมเชื่อม
ฝากให้กับเพื่อนสาวคนสนิท
ไม่ใช่ฝากให้กับพนักงานเก็บค่าจอดรถ

แต่ขณะนั้นนายชะลอทองแก้วสามีของ นางสาวสุพัตรา

เห็นเหตุการณ์พอดีเกิดความไม่พอใจบอก
ดูถูกกันนี่นะนี่ไม่ได้มีหน้าที่ในการเก็บขยะนะ

ปลาถุงขยะกลับเข้ามาในรถและเกิดปากเสียงกันรุนแรงนะครับ
ทางนางสาวนันทิยาก็พยายามที่จะรีบส่งเงิน
เพื่อให้ไม้กั้นเปิดเปิดซะจะได้ไปไปซะ
แต่ปรากฏว่าดันมีปากเสียงกัน
นางนันทิยานางสาวนันทิยาก็บอกเรียกหัวหน้ามาคุยกัน
แต่นายชะลอกลับไปตามเพื่อนที่เป็นชายชะกันมา สามสี่ คน
จากนั้นกระชากผมลากลงมาลงรถถูกเตะถูกกระทืบจนได้รับบาดเจ็บครับ
ตัดทิ้งอะ ไม่ได้มีเจตนาที่แบบเออจะดูถูกแต่เขาพูดจาไม่ดีใส่อะ
พี่ก็เลยบอกงั้นงั้นก็ไม่ไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้ไงก็
วนรถกลับให้ไปเรียกหัวหน้ามาคุย
แต่เขาไม่ได้เรียกหัวหน้ามาคุย อืมนี่แหละครับคือ
เสียบมะยมเนี่ยนะ สามีของพนักงานเก็บเงินไม่พอใจ
ก็มาทะเลาะต่อว่าต่อขานแล้วปรากฏมือมือของผู้ชายคนนี้
มาปัดโดนปากของนันทิยา
ก็เลยกลายเป็นประเด็นเริ่มต้นนะฮะ
แต่เบื้องต้นตำรวจได้ให้ผู้เสียหายนำผลตรวจร่างกายของโรงพยาบาล

แล้วก็จะเรียกคู่กรณีเข้ามาให้ปากคำด้วย
แต่คดีนี้น่าสนใจเพราะว่ามีนามสกุลชินวัฒน์อยู่นะฮะ